สโมสรซานเฟชเช่โรชิมานะครับ
ก็เดินทางมาเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของสัญญา

ก็มีภาพนะครับปล่อยออกมาเป็นภาพนี้เลย
ซึ่งเป็นผู้ในการฝ่ายธุรกิจ
เฟชเช่ฮิโรชิมาทีมอันดับสิบห้าของเจลีกระดูกาลล่าสุด
ก็เดินทางมาเพื่อยื่นข้อเสนอในการดึงตัวธีรสินแดงดา

ซึ่งการเดินทางมามันต้องมีรายละเอียดมากกว่านั้น

จริงแล้วการซื้อขายเดี๋ยวนี้บางทีมันก็คุยกันผ่านเทคโนโลยีได้
แต่ว่าแบบนี้ใช่น่าจะต้องมีวาระอื่นนะครับ
เหนือจากนั้นซึ่งก็มีคนต้อนรับคือ
นายวิลักษโหลทองนะครับประธานสโมสรของเมืองทองยูเนเต็ด
แล้วก็คุณโรนิซื่อวาจาผู้ในการสโมสร
หลังจากที่ติดตามผลงานของธีรสินแดงดามาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ซึ่งซันวิชเช่ก็มาเล่นที่ไทยนะครับ
ส่วนคุณรณฤทธิวาจาก็บอกนะครับว่า

เจ้าตัวเองก็พอใจกับข้อเสนอของซานเฟชเช่
แต่ว่ายังต้องรอให้ทางมุ้ยกลับมาจากการพักผ่อนที่สเปนก่อน
ไปกับภรรยาแล้วก็ลูกนะครับไปเที่ยว
เดี๋ยวกลับมานะครับก็คงจะมาดูเงื่อนไข
ข้อตกลงของทั้งสองสโมสรแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นเนี่ยตกลงแล้วก็ยินดีด้วยแล้วกัน
กับคนที่จะไปโลดแล่นในการเล่นต่างประเทศนะครับ

ก็ถ้าเกิดว่าไปเปิดหัวได้ดีเนี่ย
คนที่ตามไปก็สบายใจอย่างที่ชนะทิพย์บอกไว้นะครับ

ยิงทีมในญี่ปุ่นด้วยนั้นก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาอยู่แล้ว
แล้วก็เคยไปเล่นที่สเปนมานะครับ
ไปเซ็นสัญญาหกเดือนนะครับ
อาจจะน้อยแต่ครั้งนี้ก็ได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
เล่นเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมไทยนะครับ

เพราะว่าถ้าเล่นต่างชาติเยอะเนี่ยเราจะมีสปีดบอลที่ดีขึ้น

ไปเอาประสบการณ์มาฝากคนอื่นบ้าง

ถึงแม้ว่าอายุของมุ้ยอาจจะไปได้หรือไม่ได้

เงินทองผมว่ามุ้ยเนี่ยประสบความสำเร็จมาพอสมควรแล้ว
เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องด้วยนะครับในรุ่นหลังครับ